เรื่องข้างหลังนี้คุณผู้ชมฮะ คือเมื่อ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ
ปลื้มปลื้มกับน้องชายไปมีเรื่องกับคู่อริในงานหมอลำ
ทีนี้ไอ้คู่อรินั่นน่ะสามคนนะวิ่งหลบเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งบ้านหลังนั้นมีน้องโมอยู่น้องโม
น้องโมซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเหตุทะเลาวิวาสอะไรเลยนะ
แต่ปลื้มเนี่ยเข้าไปปุ๊บไปพร้อมกับน้องชาย
จะไปหาตัวคู่อริเห็นน้องโมนั่งเล่นเกมอยู่แทง
แทงน้องโมตายครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัวปลื้มคนก่อเหตุเนี่ย
มาทำแผนดูจังหวะที่บรรดายญาติญาติและชาวบ้านเจอ
วุ่นวายและโกลาหลจริงคุณผู้ชมเพราะญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านเขาไม่ยอมกัน
จู่น้องโมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรอะ
เนี่ยด้วยความโมโหครับจะรุมเข้าไปกรูเข้าไปทำร้ายในปลื้มซะให้ได้เลย
ก็ต้องขวางไว้ขวางไว้แล้วก็พาขึ้นรถ
ตู้ตำรวจเข้าไปฮะ นี่คือในพื้นที่ตำบล ละเอ
อำเภอน้ำเกลี้ยงที่ศรีสะเกดครับปลื้มหรือว่านายธนพล
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยเป็นคนก่อเหตุนะถูกนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุเลย โอ้โหเกือบไม่รอดคุณผู้ชมฮะ
ที่มาลุมเนี่ยร้อยกว่าคนเลยนะจะมาประชาธรรม ย้อนกลับไปยี่สิบแปดตุลาคม
ปลื้มกับน้องวัยสิบห้าปีขี่มอเตอร์ไซค์ไปไล่ทำร้ายวัยรุ่นสามคน
เพราะว่าคู่สองฝั่งสองฝั่งนี้มีเรื่องเขม่นกันในงานหมอลำ
แต่วัยรุ่นสามคนวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนไปซ่อนตัวในบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นบ้านของญาติน้องโม แล้วตอนนั้นน้องโมก็นั่งเล่นเกมอยู่ในบ้านกับเพื่อน
ปลื้มอ้างว่าเข้าใจผิดคิดว่าโมเป็นคู่กรณีก็เลยเอามีดกระหน่ำแทงเข้าไป
สามแผลโมเสียชีวิตเลยครับ ส่วนน้องชายของนายปลื้มที่ร่วมก่อเหตุที่บอกอายุสิบห้าปี
ไม่ได้ถูกนำตัวมาทำแผนด้วยเนื่องจากว่ายังเป็นเยาวชน แล้วเมื่อวานครับคุณผู้ชมฮะ
คนเป็นพ่อคนเป็นแม่น้องโมก็มายืนดูการทำแผนด้วยแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมที่กอด กรอบรูปของนโมไว้ก็คือคุณพ่อครับยังโศกเศร้าครับ
อดรูปน้องโมไว้ตลอดเวลาเลยตำรวจก็คุมตัวปลื้มมากราบขอขมาครอบครัวของน้องโมด้วย
จังหวะนี้คุณผู้ชมฮะคนที่ใส่หมวกกันน็อกนั่นแหละปลื้ม ปลื้มเนี่ยบอกผมไม่ได้ตั้งใจ
ส่วนแม่ของน้องโมครับแม่กาญจนาเปิดใจว่าเสียใจมากไม่ยกโทษให้ครับ
แต่ก็อโหสิกรรมให้เพื่อให้ดวงวิญญาณของลูกชายก็คือน้องโมเนี่ยไปสู่สุคติ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวปลื้มไปชี้จุดที่โยนมีดทิ้งไปในสระน้ำอะคุณผู้ชม แล้วก็งมมีดขึ้นมาได้ด้วยนะ
เป็นมีดปลายแหลมที่ทำขึ้นมาเองจังหวะนักประดาน้ำไปงมขึ้นมา
ในปลื้มในปลื้มเนี่ยรับปากว่าเออเปิดปากรับสารภาพว่า
เรื่องนี้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบตอนเข้าไปในบ้านเนี่ยมันชุลมุน
ไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้ไหนคู่อริไหนน้องโม
เห็นปุ๊บแทงไปก่อนเลยหลังจากนี้ที่ตนต้องติดคุกอะ
ก็อยากฝากถึงแฟนสาวด้วยนะคือปลื้มเนี่ยมีแฟนคุณผู้ชม
ปลื้มก็ฝากไปถึงแฟนบอกว่าเธอรอได้ก็รอนะ
ถ้ารอไม่ได้ก็ไปหาคนที่ดีกว่าดีกว่าตอนนี้เรามันคนมีประวัติแล้ว
อยากขอฝากคำคมโอ้ มีคำคมฝากไปถึงแฟนสาวด้วยนะ
ว่าว่า ฟังฟังหน่อยฟังปลื้มหน่อย
ขอแสดงความเสียใจให้กับญาติผู้เสียชีวิตนำครับ
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจสิเฮ็ดนะครับ ขอโทษหลายๆ
ในเมื่อเหตุมันเกิดขึ้นจั่งซี้แล้วก็ฟ้าดินยังมีหูมีตาอยู่ก็
เพิ่นท่าได้ก็ท่าถ้าท่าบ่ได้ก็ไปหาคนใหม่ที่เขาแบบว่า
เป็นหลักเป็นแหล่งกว่านี้ครับ เพราะว่าผมกับคนประวัติเสียแล้วครับ
คำคมว่าจังได คำคมก็
บ่มีหยังหลายครับก็ฮักบริสุทธิ์จากใจโจรครับ ขอบคุณครับ ปลื้มบอกรักบริสุทธิ์
จากใจโจร ฝากไปถึงแฟนสาว รอได้ก็รอนะเธอนะ ถ้ารอไม่ได้ก็หาคนที่ดีกว่าดีกว่า อืม ค่ะ เกรงว่าเขาจะไม่รอ